อยากจะพาไปดูงานแต่งงานแปลกค่ะ
คุณผู้ชมงานแต่งงานแปลกงานนี้นะคะ
จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่พระเอกนางเอกอย่างเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แต่ว่าโดนเพื่อนร่วมงานเป็น
เจ้าบ่าวแย่งซีนไปเต็มโอ้โห

คนไหนเจ้าบ่าวครับ ดิฉันก็ก็กำลังไล่ดูว่า

นี่คนที่ใส่หูกระต่ายเนี่ยเป็นเจ้าบ่าว
ส่วนไอ้ที่โอ้โหซุปเปอร์ฮีโร่เพื่อนเจ้าบ่าวทั้งนั้น

เพราะว่าแต่ละคนดีดมากเลยคุณ
งานแต่งนี้เป็นงานแต่งงานของนายเอกรินและนางสาวชุติมนต์

นี่ค่ะบอกเลยนะมาเต็มมาเต็มอะ
โอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งนั้นเลยนะน้องใบตอง
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้
ทุ่มสุดพลังถ้าปล่อยพลังได้ปล่อยแล้วนะ
นี่ Black Panther กับ ค่ะ มาแห่ขันหมาก

และแบทแมน มากันสามซุปเปอร์ฮีโร่มาลำกองยาวอะ โอ้โหมาครบเลย
เอาคุณจะไม่เห็นในภาพยนตร์เรื่องไหนอีกเลย
ที่เหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่มาเต้นลำเนี่ยแห่ขันหมากกันแบบนี้

แน่นอนค่ะเต้นกันสุดเวียงสุดพลังเลยนะคะ
กว่าจะพาเจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวได้นี่ต้องเป็นตัวแทนเลยทีเดียวนะคะ
พอมาถึงด่านกั้นประตูเงินประตูทอง

เจ้าสาวเขาเอาคืนสิคุณ
สั่งให้วิทย์พื้นแทนเจ้าบ่าวด้วยความรักค่ะคุณ
ไม่ได้วิดพื้นอย่างเดียวขอเต้นก่อนได้ไหม
เต้นก่อนจะได้มีกำลังในการวิดพื้น
กับเพื่อนเจ้าสาวกันไปเรียบร้อยก็ต้องทำการวิดพื้นค่ะ
รักเพื่อนทำเพื่อเพื่อนได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
บรรยากาศมันก็อาจจะดูแปลกตาไปบ้าง
แต่ว่ามันสนุกสนานแล้วก็สร้างความประทับใจมาก
เออตกลงไม่วิดพื้นแล้วเนาะจะเต้นอย่างเดียว

ที่ไหนไม่ได้นอกจากงานแต่งงานนี้แหละ